คุณผู้ชมอยู่แถวบังเสาทงสมุทรประการไหม

ยางแตก ถนนครับ ถนนฮะ นะฮะอันนี้ถนนใช่ไหมคะถนนแน่ใจนะว่าถนนโอ้โห อย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่รถเธอยางแตกคันเดียวนะ
มีมอเตอร์ไซค์อีกห้าคันล้มระเนละนาด
บาดเจ็บไปแจ้งความไปแจ้งความเลย
ตำรวจถามมาแจ้งทำไมเนี่ย

เนี่ยคุณวรพรถามเหมือนกับที่เขาถามกัน

นางสาวถิตินาศกันทาสุวรรณ
เธอเป็นคนโพสต์เล่าเหตุการณ์บอกว่า
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาห้าทุ่มสิบนาที
กำลังขับรถกลับบ้านที่ปฐุม
มาถึงถนนเส้นคู่ขนานบางนาตราด
ตำบล ศรีษะจราเข้ใหญ่บางเสาธงสมุทรปราการ

ตึ้งไปมันไปชนกับก้อนยางมาต่อยเบลอเลย
ที่อยู่บนถนนจอดรถลงมาดูเอ้า
ถังน้ำมันแตกเลยนะแล้วก็ ยางแตกด้วยโอ้โฮก็ ดูหลุมสิ

พอลงไปกลางถนนนะครับมันเป็นหลุมเบอร์เลอร์เลย
ซากหินแตกเพียบแล้วนูนขึ้นมาก็มี
เธอบอกเคราะห์ดีนะคืนนั้นขับไม่เร็วนี่ขนาดไม่เร็วนะ

ย้อนกลับไปดูตรงจุดเกิดเหตุโอ้โหมอเตอร์ไซค์สองคันฮะ
มอเตอร์ไซค์สองคันเสียหลักล้มกันอยู่ตรงนั้น
ก็เลยเดินไปถามว่าพี่ล้มอยู่นานยังเนี่ย
ได้รับคำตอบว่าล้มมาชั่วโมงนึงแล้ว
โทรไปแจ้งตำรวจตำรวจก็ยังไม่มา
นี่ดูไอ้แผ่นยางมะตอย
หลังจากนั้นเธอก็ไปที่สพบางสาวทง
ลงบันทึกประจำวันแต่ได้รับคำตอบที่

เออขับประมาทเองทำไมขับไม่ดูทาง
โอ้มันจี๊ดฮะมันจี๊ดจี๊ดขึ้นมาเลย

ร้องเรียนไม่ได้หรอก
มันเกิดจากความประมาทของเราเองขับรถแบบไม่ดูเองอย่างนี้
พี่ก็เลยบอกว่า

แล้วตรงนั้นที่เกิดเหตุก็คือ
ไม่มีป้ายเตือนหรือสัญญาณเตือนเลยว่า

แล้วปั่นก็บอกไปว่าเนี่ยมีมอไซค์อีกสองคันอะ
ที่ที่เสียหลักแล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีกสี่คน

ไซค์ล้มก็เรื่องของเขาสิ ขวัญก็เลยรู้สึกว่าอ้าวมันจะเป็นเรื่องของเขาได้ยังไง
แล้วจะเป็นแบบความประมาทของพวกเราได้ยังไงในเมื่อ

เขาทำถนนดีๆมาให้ใช้ก็บุญแล้ว

ล่าสุดหน่วยงานที่รับผิดชอบเอายางมาตอยมากลบเลย

อยากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบมาดูแลให้มากกว่านี้

แล้วก็ไฟส่องสว่างขอด้วยได้ไหม
ไฟมืดถนนไม่ดีอันนี้คือ ปัจจัยเต็มเต็มเลยค่ะนะคะ เนี่ยค่ะอืม ครับ
ก็ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยมาดูแลหน่อยก็แล้วกันนะคะ